ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่พี่อุ๋ยสงสัยว่าติไม่ง่วงเหรอทำไมไม่นอนอะ ไม่หลับไม่นอน
เห็นไหมมันหนาวติก็ต้องไปผิงไฟทั้งหนาวทั้งเสียงนกเสียงสัตว์ป่าทักทายเป็นระยะระยะ
กลางป่าอุทยานแห่งชาติดอยขุนตานจังหวัดลำพูนลำปางเนี่ยนะคะ อืม
กว่าติจะนอนเที่ยงคืนนู่นพี่อุ๋ย ขนาดเดินมาตั้งเยอะตั้ง เที่ยงคืนเหรอ
ไกลเดินไปสิบชั่วโมงอะ พอรุ่งเช้า ทีมงานเก็บที่นอนนี่ล้างหน้าล้างตาล้อมวง
กินข้าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูที่เหลือจากเมื่อวานนะคะครับเนื้อหมูย่างคือเตรียมเข้าไปเองนะคะไม่ใช่หมูป่าหรืออะไรนะคะเตรียมเนื้อหมูเข้าไปเตรียมเสบียงจากข้างนอกเข้าไปเตรียมน้ำพริกเข้าไปข้าวเหนียวอะไรแบบนี้ค่ะต้องกินก่อนมื้อเช้าสำคัญก่อนจะออกเดินทางทีนี้เก็บสัมภาระขึ้นหลังเดินทางกันต่อค่ะเส้นทางที่ต้องเดินวันนี้เดิน
หอบเป็นระยะระยะ ก็ ก็ติเหนื่อยอะพี่อุ๋ย หอบเลยเหรอ
เขาเหนื่อยก็เขาไม่ใช่แบบเจ้าหน้าที่เดินป่าอะไรอย่างนี้เนอะ
ต้องถามติหน่อยว่าเจอเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่า
เมื่อคืนเราก็นอนหลับฝันดี ไม่มีอะไรมากวน
ก็ รวมระยะทางจากตรงนั้นมาตรงนี้ก็เป็น สิบห้ากิโลเมตรนะครับ
กิโลเมตร ซึ่งเราก็ถามเจ้าหน้าที่แล้ว
เจ้าที่ก็บอกมาแบบนี้นะ
บอกเจ้าหน้าที่นี่ดูมีความชำนาญในการเดิน เดินมาก
แต่เจ้าที่เขาบอกว่าถึงแม้จะมีความชำนาญ แต่ก็เหนื่อยทุกครั้งที่เดิน

ทีนี้ค่ะแต่เจ้าหน้าที่ที่นำทางติไปเขามีเรื่องเล่านะ

เพราะว่าพอเข้าป่าไปลาดตระเวนใช่ไหมคะดูแลความปลอดภัย

เจ้าหน้าที่บอกว่าเวลานอนชอบได้ยินเสียงเหมือนเสียงฝีเท้าคนเดินรอบเปรย์ที่นอน
บางครั้งรู้สึกเหมือนใครมายืนมาจับมาเขย่าอยู่ปลายเท้า
หลายคนคือบอกว่ามันรู้สึกแบบนี้จริง
แต่ไม่มีใครกล้าส่งเสียงทักนะตามความเชื่อนะคะ
เขาก็มองว่าเจ้าป่าเจ้าเขาคงมาทักนั่นแหละ
หรือไม่ก็แวะมาให้กำลังใจไม่ใช่ผีสางสัมภเวสีอะไร
เจ้าหน้าที่ไม่กลัวค่ะเพราะเชื่อว่าสิ่งที่สัมผัสได้เหล่านี้
คือเขามาดีเจ้าหน้าที่เข้าไปก็ไปทำหน้าที่
ปกปักรักษาป่าเขา เจ้าป่าเจ้าเขาคงมาทัก ครับ

ทีมงานเดินเท้ากันต่อนะคะจนสุดท้ายไปถึงยอดดอย
เจอเจดีร้างเก่าแก่ประดิษฐานติดกันอยู่สามองค์ค่ะ จากการสำรวจ พบว่าเจดีอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ ก็มีหักบ้างนะคะ ด้านข้าง
มีเสียงพระวางอยู่วัชพืชขึ้นปกคลุมเต็มเลย
ติก็ช่วยกันทำความสะอาดนะคะช่วยกันกับเจ้าหน้าที่
คืออยากจะเห็นความงดงามขององค์เจดีนะคะ
ตั้งแต่ฐานไปจนถึงยอดเนี่ยค่ะก็ต้องช่วยกัน

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยขุนตานคุณนปวัญชัยก็บอกว่า
จุดที่ทีมข่าวไปถึงเนี่ยค่ะสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เมตร
ห่างจากที่ทำการอุทยานสิบสองกิโล
ที่ตั้งขององค์เจดีอยู่ตรงสรรเขา
เส้นแบ่งระหว่างจังหวัดลำพูนกับลำปางนะคะ
เจ้าหน้าที่ของอุทยานเป็นคนที่เดินเท้า
ไปเจอซากเจดีตอนลาดตระเวนจนปี สองพันห้า
กรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบสันนิษฐานว่า
สร้างตั้งแต่สมัยราชการที่หกเป็นศิลปะแบบล้านนา
ฐานเจดียาว สิบเอ็ด เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตร
กว้างห้าเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตร
สูงประมาณ เก้าถึงสิบสอง เมตร
ส่วนรอบวงขององค์เจดีประมาณสิบเอ็ดเมตรค่ะ
จุดนี้นะคะนอกจากมีเจดีสามองค์แล้ว
ห่างไปสักประมาณยี่สิบเมตร ไปเจอเครื่องบดหรือว่าเครื่องโม่
แบบโบราณ ถัดไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรบนยอดดอยอีกลูก
ก็ไปเจอซากเจดีเก่า สี่ถึงห้า องค์เลยนะคะและลักษณะก็คล้ายๆกัน
ผู้สร้างน่าจะเป็นคนเดียวกันเดินขึ้นมาจากฝั่งจังหวัดลำปาง
จุดประสงค์คาดว่าต้องการจะแบ่งเขตแดนหรือเพราะความศรัทธาของพระพุทธศาสนาเนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้นี่เป็นสันปันแดนนะครับสันปันแดนเมื่อสักครู่ได้เช็คจาก
เป็นแดนติดต่อระหว่างจังหวัดลำปางและลำพูนนะครับ
ก็สันนิษฐานว่า เจตนารมณ์ในการสร้างของ ผู้สร้างก็คือสร้างให้เป็น เขตแบ่งแดนนะครับ
อาจจะที่เราเคยได้ยินว่าพระธาตุศรีสองเมืองอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ทางหัวหน้าอุทยานบอกว่าอนาคตอาจจะพิจารณาเปิดสถานที่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสำรวจธรรมชาติค่ะ
สำรวจองค์เจดีร้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ติของเราจะพาไปสำรวจเจดีย์ที่เหลือนะคะ
และไม่รู้จะมีเรื่องราวลี้ลับอะไรอีกหรือเปล่า
ส่วนใหญ่คือติไม่ได้เจออะไรแต่เจ้าหน้าที่เขาเจอกันบ่อย
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เจอกันบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มาติดตามกันเพิ่มนะคะ
ต้องบอกติว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยนะคะให้กำลังใจติ
บอกทำไมไทยรัฐส่งติไปลำบากจังเลยคราวหน้าขอลำบากกว่านี้อีกนะ
นี่ไปนี่ก็ตะไคร่ขึ้นเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ติเนี่ย
เดี๋ยวตามต่อพรุ่งนี้นะคะแต่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับ